มาดูความคืบหน้าคดีสะเทือนขวัญนะคะที่มีกลุ่มคนร้ายเข้าไปฆาตกรรมสองสามีภรรยา
ซึ่งเป็นเศรษฐีนีเป็นเจ้าของตลาดชื่อดังในพื้นที่โรงเกลือ
จังหวัดสะแก้วเนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
วันนี้คดีนี้มาพาดหัวหน้าหนึ่งครับหมายจับอีกสามทีมฆ่าโหดผัวเมียเศรษฐีโรงเกลือนะฮะ
เป็นการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกสามคนนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ออกหมายไปแล้ว
หนึ่งหมายจับด้วยกันแต่ว่าผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดสะแก้วอนุมัติหมายจับค่ะ
เป็นทีมสังหารนางสายันนายนางสายันจันทราและนายพิพัฒน์ตั้งพงทอง
สามีภรรยาเศรษฐีตลาดสายันในตลาดโรงเกลือจังหวัดสะแก้วนะคะ

เพิ่มสามหมายเมื่อวานนี้นะคะก็คือเป็นคนไทยหนึ่งคน
ชื่อว่านายวิชิตหรือโละอินแก้ว
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และร่วมกันพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร

ส่วนอีกสองหมายเป็นคนต่างด้าว
อีกหนึ่งคนคือในลุนไม่ทราบนามสกุลนะคะ
ตำรวจอยู่ระหว่างการประกบตัวบริเวณตลาดจุดผ่อนปลนบ้านเขาดิน
อำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้ว
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะได้ตัวผู้ต้องหาเร็วนี้
โดยทั้งนี้นะคะเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีการออกหมายจับนายวิชัยพุ่มเรือง
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลคลองหาดผู้ต้องหาหนึ่งในสี่ที่
เป็นการไปเห็นในภาพกล้องวงจรปิด
ภายในบ้านช่วงของเกิดเหตุก็คือช่วงเวลาตี๓
ขณะที่ขับรถเก๋งของเทศบาลหลบหนีพร้อมอาวุธปืน
ตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธนะคะสำหรับนายวิชัยนะคะ
ตอนนี้แล้วก็นำตัวฝากขังต่อสารก่อนจะส่งเข้าเรือนจำ
ปมสังหารเนี่ยคาดว่าจะเกิดเรื่องจากจะเกิดจากเรื่องของ การเมืองท้องถิ่นค่ะครับ